เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลำปางนะครับทุกผู้ชมครับ
แม้ว่าจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วแต่ต้องมาเตือนกัน
วัยรุ่นวัยฮอร์โมนทั้งหลาย ค่ะ น้องผู้ชายทั้งหลาย
เป็นผู้ชายก็โดนนะฮะค่ะอ่าคือที่ในพื้นที่จังหวัด
ลำปางเนี่ยนะครับมีวัยรุ่นชายอายุสิบสองถึงสิบแปดปีหลายคนนะฮะ
ห้าสิบเจ็ดคนคุณเขมสอนค่ะนะที่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายคนหนึ่ง
ที่เป็นผู้ชายแต่ปลอมเฟซบุ๊ก ใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิงหญิงสาวหน้าตาดี
อ่าแล้วยังไงรู้ไหมก็คือพอไปคุยกับอ่าเด็กหนุ่มผู้ชายแล้วนะครับ
คนนี้คนที่ปลอมเฟซบุ๊กเป็นผู้หญิงหญิงสาวหน้าตาดี
ก็จะหลอกให้ผู้ชายวัยรุ่นส่งภาพโป๊ภาพเปลือย
อ่าภาพที่เห็นอวัยวะเพศมาให้ดู บอกว่าเดี๋ยวเราแลกกัน อืมอืม
แต่ปรากฏว่าพอส่งมาถูกแบล็คเมลฮะค่ะอ่า
มันก็เรียกร้องเอาเงินมั่งหรือไม่ก็ขู่ให้ออกมาหานะครับ
แล้วก็ให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่คนที่ก่อเหตุนี่เป็นผู้ชาย
ค่ะนะครับพฤติกรรมของคนร้ายก่อเหตุตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยคนร้ายคนนี้เคยถูกผู้หญิงคนหนึ่งปลอมแอคเคาน์เป็นหญิงสาวหน้าตาดี
หลอกให้ตัวเองส่งภาพโป๊ไปให้แล้วก็ถูกคมขู่
เรียกเงินไปเจ็ดร้อยบาทในตอนนั้นเพื่อให้ลบภาพ
เคยโดนมาก่อนโอ้โหอ่าหลังจากนั้นก็เลยทำมั่งนะ
แต่ทีนี้ทำกับเหยื่อที่เป็นผู้ชายด้วยกัน
หลอกแลกผ้าโป๊หลายคนหลงเชื่อส่งมาให้ก็ตกเป็นเหยื่อเลยทีนี้
อีกชื่อหนึ่งชื่อนี้คุณเขียนมาสอน
ออฟลื้อขุนศึกลำพะกับปะนคร

เงินโอนเงินมาสามร้อยห้าร้อยบาทหรือไม่ก็บังคับออกมาแล้วให้มี
สัมพันธ์กับตัวของคนนั้นที่หลอกเขาเนี่ยหรือไม่ก็พา
ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น
คนร้ายก็คือเขาจะหลอกให้ส่งรูปภาพโป๊เปลือยมาก่อน นะครับ โดยให้มาแลกกับภาพโป๊เปลือยที่เป็นผู้หญิง นะฮะโดยตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
หรือผู้ชายอีกคนหนึ่งก็คือตัวเขาเอง หรือว่าคนอื่น หรือให้โอนเงินให้ ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ออฟลื้อขุนศึกลำพะกับปะนคร เป็นทหารเกณฑ์นะคุณเขียนมาสอนอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ลำปางนี่แหละนะเป็นชาวบ้านในตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ก็สอบถามไปยังค่ายทหารแล้วนะเขาก็ยอมรับว่าเขาทำผิด
จริงนะ ตัวเองเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโอ้โหภาพลามกอนาจารของเด็กผู้ชายวัยรุ่นผู้ชายเพียบเลย
เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็น่ากลัวเนอะไม่ใช่เฉพาะเด็กผู้หญิงนะที่ต้องระวังอันตราย
เด็กผู้ชายเองก็ถูกหลอกแบบนี้ถูกต้อง